ผู้ชายคนนี้นะครับทำตามที่เขาลนลงเลย
เมาไม่ขับที่สมุทรสาคร

แต่ว่าอย่าปลุกยากแบบนี้ครับ
แม่น่ากลัวจริงฮะ

แบบนี้เลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครรับแจ้งว่ามีคนนอนอยู่ในรถ
นำกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจครับไปกันเนี่ยครับ
ไม่ตื่นทำไงเนี่ยนะครับ
ไปเจอรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูสีดำครับ
จอดอยู่ริมถนนช่องคู่ขนาน
มูลนิธิการกุศลสมุทรสาครเข้าช่วยเหลือ

ปกรณ์ในการเปิดประตูใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงได้
จึงสามารถเปิดประตูรถได้เอาไปดูตอนเปิดประตูรถได้หน่อยครับ
ดื่มมาเปล่า ดื่มมาใช่ไหมดื่มมาจากไหนครับ ดื่มจากกาหลงแล้วจะไปไหนครับ ไม่บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่กาหลงอยู่แถวไหนครับ มีญาติไหม เอาใส่เสื้อผ้าก่อน ดื่มครับ ดื่มจากกาหลง นอนกาหลงเนี่ยครับ บ้านอยู่กาหลงเลยครับ กาหลงเลยครับ ใส่เสื้อผ้าก่อน
โอ้โห ค่ะ ไง
ยังโชคดีนะคะที่ยังเปิดประตูออกมาช่วยเหลืออะไรกันได้ทัน
จงกระจกไม่เปิดเอาไว้เนี่ยนะครับก็พี่เขาบอกเมาไม่ขับไง
ขณะที่นายนรงกลิ่นจงกลอายุสามสิบหกปีพลเมืองดีเนี่ย
เล่าบอกว่าเขาเห็นแล้วล่ะรถคันนี้ตั้งแต่ช่วงตีห้า
ก็เบิ้ลเครื่องแล้วก็ดับเครื่อง

แก๊ปทุกอย่างเลยว่าตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า
อ่านะครับก็นึกว่าเรื่องอื่น

คนขับรถกระบะก็ปลุกตื่นได้
ตำรวจก็พาไปยังสพเมืองสมุทรสาครนะครับ

แล้วพี่ค่อยขับรถกลับบ้านตอนนี้ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะฮะ